สวัสดีค่ะอาจารย์ปอ ประจำตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ปอครับ
คิดถึงมากทุกคนรอให้วันจันทร์นั้นเวียนมาบรรจบพบเจอกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของ ใช่ เรื่องของเลข สี่เจ็ดเจ็ด สี่ นะคะ เป็นตัวเลขที่พูดแล้ว ค่ะ
ถือว่าไม่โม้นะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
เราก็ต้องเท้าความมันก่อนว่า สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ย จะเป็นตัวเลขที่อยู่ในกลุ่มต้องพิจารณาก่อนการใช้งาน ครับค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่เราก็ต้องมาดูกันสิว่าเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร
และมีความดีมีข้อเสียยังไงด้วยนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ
เลขสี่เป็นตัวแทนของดาวพุธนะคะ ดาวพุธนี่จะเป็นเรื่องของเทพการเจรจา
เรื่องการเจรจาไหวพริบปฏิทานนะคะ แล้วเลขเจ็ดก็จะเป็นเลขของดาวเสาร์
ดาวเสาร์เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของความมุมานะ บากบั่นสู้ตาย แต่ก็แอบมีความเครียดและเศร้าหมองอยู่ในตัว
ในเมื่อสองตัวนี้รวมกันแล้วจะทำให้พลังเลขของคู่นี้นะคะ
กลายเป็นคนที่มีคำพูดที่หนักแน่น เจรจาแล้วน่าฟังน่าเชื่อถือจริง ๆ ค่ะ ค่ะ
เพราะเหตุว่าเราพูดถึงข้อดีเลย เพราะเหตุว่าผู้ที่พูดออกมา
จะเป็นคำพูดที่คุณมั่นใจได้ว่าเขาจะทำ เพราะเขากลั่นกรองในสมองเขาแล้วล่ะ ครับ
ว่าเขาทำได้และเขามีความตั้งใจอย่างดีดีเยี่ยมที่เขาจะทำนะคะคน
คนนี้ก็เลยได้รับโครงการและงานใหญ่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแล นะคะ ค่ะ
แต่ว่าจะถามว่าเลขสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยไปเกี่ยวยังไงกับเงินทอง

แต่ว่าเป็นเลขที่เป็นพาหะเหมือนเหมือนพาหะนำโรคไม่ใช่นะคะ
เป็นเลขที่นำพาไปซึ่งเงินก้อนโตและความน่าเชื่อถือ
เนื่องจากอธิบายอย่างนี้เลยว่า สี่เจ็ด ในเมื่อเราพูดจาหนักแน่น
ใครก็เชื่อว่าเราทำได้ แล้วเราก็ทำได้จริงนะคะ

เป็นเงินก้อนโตอย่างที่เราเคยพูดกันนะคะ

ในเมื่อคุณพูดจาน่าเชื่อถือโครงการใหญ่ ๆ ที่รออยู่
คุณก็ต้องทำได้ จะเป็นส่งผลให้คุณได้รับสิ่งเหล่านี้เข้ามา ครับ

อย่างเช่นอย่างเช่นตัวอย่าง สี่เจ็ดแปด หรือว่า แปด
ก็คล้ายกันคือ แปดเจ็ด เนี่ยเป็นเลขเงินก้อนโตอำนาจบารมี
แต่เจ็ดสี่เป็นการเจรจาที่คุณทำได้

สงสัยเลยเนาะเลขแบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจแบบไหนอะไรยังไงเอ่ย
เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะเหมาะกับ ใครเนี่ย เราต้องบอกก่อนว่า อืม

ใช่ มันก็ต้องมีแง่ดีและแง่ลบด้วย
ในแง่ลบนะคะคุณจะเป็นคนจริงจังตลอดเวลา

ไอ้เพื่อน หัวเราะกันเฮฮามีมุกมี มุกไอ้ นี่นั่ง ขึงขัง เครียดเรานี่ขึงขังเลย
ไม่ใช่นะต้องทำแบบนี้นะอย่างนู้นอย่างนี้
ก็จะทำให้เกิดการขัดใจกันง่ายขึ้นสร้างศัตรูได้ง่ายขึ้น
คนเข้าใจผิดก็เยอะ เพราะว่าเขาจริงจังอะ เขาเล่นไม่เป็น ค่ะ

อาจารย์ค่ะแล้วถ้าอย่างนี้เราพอจะมีเลขอะไรที่มาอยู่ด้วย

เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะพูดจาจริงจังฟังน่าเชื่อถือ
เราหย่อนลงมานิดนึงเป็น สี่หนึ่ง หรือ หนึ่งสี่ ก็ได้ค่ะ

แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่า สี่เจ็ด กับ เจ็ดสี่ เนี่ยเหมาะกับ
หนึ่งในหน้าอสังหาริมทรัพย์แน่นอน
พูดแล้วได้เงินได้ทองพูดแล้วโครงการใหญ่มานะคะ
เหมาะกับนักการเมืองผู้ปกครองท้องถิ่นผู้นำชุมชน
และเหมาะกับ ผู้บริหารระดับสูงที่ต้องดิว ดูแลลูกน้องในองค์กรด้วยส่วนหนึ่ง

และแถมยังจะต้อง public ด้วยเป็นสาธารณะที่ทำให้สังคมยอมรับว่าองค์กรนี้ดีด้วย นะคะ อ๋อ อืมอะ
ครบเลยนะคะสำหรับตัวเลขสี่เจ็ดเจ็ดสี่ไม่ได้โม้พูดจริงทำจริง
ที่น่าสนใจแต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้คุณผู้ชมรออยู่แล้วเลขจากทางบ้าน
ขายเสื้อผ้าออนไลน์อาจารย์ปอคะเลขนี้เหมาะกันไหมคะกับอาชีพ
เลขนี้เป็นเลขที่มงคลมากนะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ดีมาก
แล้วก็มาถามว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าขายออนไลน์หรือ เปล่า เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวมากๆค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่ามีเลขห้าเก้าเพราะคือเก้าไปเกาะเกี่ยวกับเลขอะไรก็ตาม
จะเป็นเรื่องของอย่างที่เราบอกต่างระบบต่างภาษา แล้วก็แล้วก็ต่างชาติ ด้วย ซึ่งเกี่ยวแน่นอน ค่ะ ต่าง ชาติ อืม ค่ะ ครับ
แล้วก็เบอร์นี้นะคะมีเลขของการเจรจายืดหยุ่นได้ดีจะเป็น สี่หก
แล้วก็เรื่องของความมีรสนิยมก็คือ หกหก นะคะ แล้วสำหรับการเปิดหน้าด้วย หกห้า เนี่ยถือว่าดีเลย
เป็นลักษณะของความครบพร้อมในเรื่องทั้งประสานงานทั้งมนุษยสัมพันธ์ทั้งคนเมตตา

ตัวเลขนี้เหมาะกับอาชีพของคุณผู้ชมมาก

ส่วนอีกหนึ่งอาชีพนะคะเป็นติวเตอร์ค่ะอาจารย์
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ห้าห้าสาม เก้าสามเก้าสี่ อ่านะคะ

ก็ต้องมีลักษณะพิเศษคือนอกจากมีความรู้ที่ดีแล้ว

จะต้องทำให้นักเรียนหรือผู้ที่เข้ามาเรียน
ตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะเรียนด้วยนะคะ

ใช่ก็อยากจะบอกว่าเบอร์นี้ก็ถือว่าเหมาะนะคะเหมาะ
เหมาะในเรื่องของวิชาการคือเปิดด้วยเลข ห้าห้า

วิชาการเพียบสอนคนได้
เลข ห้าสาม จะเป็นอำนาจบารมีนะคะ
แล้วสามเก้าสาม สามเก้าสามเก้าเนี่ย
อาจจะไฮเปอร์หนักไปหน่อย
ปกติจะเป็นเลขนักกีฬาและไฮเปอร์
แต่คราวนี้มีหลายคู่ก็หนักไปหน่อย
อาจจะแบบสอนจนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะ

แต่ในเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเรา hyper เกินกว่าคนอื่น
แล้วก็ลดลดลงมาหน่อยนะคะ ครับ อืม อ๋อก็
ถือว่าโดยรวมก็เหมาะกับอาชีพนะคะ

มาอีกหนึ่งท่านค่ะคุณธิรดานะคะ

หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลังนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด หก หนึ่ง ค่ะ
เบอร์นี้โดยพื้นฐานเป็นเบอร์ไม่ดีนะคะ
ที่บอกว่าไม่ดีเพราะว่ามีทั้งตัวเลขของการถูกหักหลัง
สงสัยจะโดนโกง
ค่าเช่าจะไม่ค่อยได้ตามเวลา

แล้วก็ตัวเองก็เป็นคนใจดีด้วยล่ะ
ใจดีด้วยแล้วก็การตัดสินใจไม่ค่อยนิ่งเลย

แล้วก็ เอ่อ ทำงานหนักมาก

แล้วก็ทานไปเครียดไปกังวลแบบนี้

งั้นอาจารย์ช่วยแนะนำ สักเลขหนึ่งได้ไหมคะคู่หนึ่ง
เปิดหอพักให้เช่า เลข อะไรดี เปิด หอพักให้เช่านะคะ

ก็น่าจะเป็นเลขของเงินทองเนาะ

๒๔๖พวกนี้นะคะ
แต่ว่าข้อดีของเบอร์นี้ยังมี หกหนึ่ง อยู่คือจะเคี่ยวเรื่องเงิน

ก็ถือว่ายังมีดีอยู่นะในเลขท้ายของเขา

ยังมีดีอยู่ ก็ว่ากันไปแต่ถ้าจะตัดสินใจเปลี่ยนก็ตามนี้เลยที่น้องใบตองกำลังจดให้นะ สองสี่หกห้าหกหกหก
ที่เปิดทำอาชีพเปิดหอพักให้เช่านะ
ค่ะมาอีกหมายเลขหนึ่งวันนี้ใกล้เคียงกับที่เราคุยกันคือ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะ

คุณน้องนะคะอาชีพค้าขายหมายเลข

หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดสี่แปด ดีไหมคะ
อันนี้ค้าขายแนวมั่นใจในตัวเองมากค่ะ
เนื่องจาก เก้าหนึ่ง ปกติเป็นเลขของความมั่นใจ
เป็นสาวเก๋สาวเก่งเป็นนุ่มเท่
หนุ่มที่มีความคิดแปลกแหวกแนวและเป็นผู้นำ
ถ้า เก้าหนึ่งเก้า นี่เหมือนมาสองคู่

แล้วก็จะลักษณะยังไงล่ะ
คือไม่ใช่ว่าไม่ง้อลูกค้า ไม่ใช่ว่าดุลูกค้า
แต่อาจจะนิ่งเฉยเพราะฉันเป็นตัวของฉัน

นี่ชัดเจนเลยว่ามีความคิดที่แปลกแหวกแนว

นี่ก็เป็นเลขของความเครียดคิดมาก

จากเจ้าตัวจะเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว

เวลามีเอกสารอะไรให้เซ็นเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านหรอก
เซ็นไปแล้วพลาด สุดเลยนะ สี่แปด
เบอร์นี้ก็ถ้าเป็นไปได้ไม่ไม่เหมาะกับอาชีพค้าขายนะคะ

เปลี่ยนเบอร์ง่ายกว่าเปลี่ยนอาชีพ
เลขหนึ่งได้ไหมครับสำหรับคนนี้ที่เขามีอาชีพค้าขายเนี่ย
ค้าขายนะคะทุกอย่างตามอ่า

แน่ค่ะ แล้วก็พวก ห้าหก นะคะ
เป็นเรื่องของทำมาหากินเรื่องของเงินทอง
ก็ใช้กลุ่มเลขที่อาจารย์บอกได้ส่วนท่านอื่นที่ส่งมาเนี่ย
ส่วนช่วงนี้นะครับหมดเวลาของตลอดข่าวเช้านี้แล้ว
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปอมากเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ

มาพูดคุยเรื่องราวของตัวเลขว่าเหมาะสมกับคุณผู้ชมหรือไม่นะครับ